คุณผู้ชมครับดังนั้นพอเห็นชมหน้าค่าตาของคอรมอเศรษฐาหนึ่งแบบนี้แล้วนะครับ
มาดูไทม์ไลน์การเมืองจากนี้ไปกันหน่อยครับ
เราได้นายกแล้วเรียบร้อย ได้คอรมอแล้วนะครับ ค่ะ อา
จากนี้ไปขั้นตอนก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ
จะนำคอรมอเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตว์ปฏิญาณนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนครับ
เห็นว่าจะมีการประชุมครม.นัดพิเศษด้วย
ก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภานะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสตาร์ทเริ่มต้นการทำงานอย่างเป็นทางการครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้ครับคุณเศรษฐาจะนำคอรมอ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่ ห้า กันยายน
สัปดาห์หน้าช่วงห้าโมงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกา
จากนั้นวันที่ หก กันยายนครับจะประชุมคอรมอนัดพิเศษ
ก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ซึ่งคาดว่าวันที่จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้น
คือถ้าเร็วสุดเนี่ยน่าจะเป็น แปด กันยายน คือวันศุกร์ ศุกร์หน้านะครับ
หรือ สิบเอ็ด กันยายนในห่วงเวลาประมาณนั้นนะครับ
หลังจากนั้นครับเมื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีการประชุมคอรมอลนัดแรกอย่างเป็นทางการ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นอังคารที่ สิบสอง กันยายน
นอกจากนี้ครับมีภารกิจของนายกเศรษฐาในการประชุมสำคัญสำคัญ
เช่นการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
เรื่องการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ

ก็มีรายงานว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้
เพราะว่าในส่วนของเหล่าทัพต่างๆเนี่ย
ได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ผบทบ ผบทอ ผบทร ตอนนี้เหลือผบตรนะฮะ ค่ะ
ก่อนวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนั้น คุณเศรษฐาทวีสินจะเดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
สมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่อเมริกาครับ
ด้านประธานรัฐสภาประธานวันนอร์ครับบอกว่า
ทราบมาจากทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ย
แจ้งว่าอยากได้วันแถลงนโยบายเป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนมากกว่า
เพราะถ้ากำหนดเป็นวันที่ แปด กันยายนก็คือวันศุกร์ที่ แปด กันยาเนี่ย
อาจจะยังไม่พร้อมกลัวจะกระชั้นเกินไป
เรื่องส่งเอกสารนโยบายรัฐบาลมายังสภาอาจจะกระชั้นมากไปหน่อย
ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนเนื่องจากว่าสภาต้องออกหนังสือ
นัดสมาชิกแจ้งล่วงหน้าห้าวัน
จากนี้จะนัดประชุมวิปสามฝ่ายในวันที่ เจ็ด กันยายนเพื่อเตรียมความพร้อม
ดังนั้นนะครับ ห้า กันยาเข้าเฝ้าถวายสัตว์
หก กันยาประชุมครมนัดพิเศษ
หลังจากนั้นช่วง แปด หรือ สิบเอ็ด กันยา
น่าจะมีการแถลงนโยบายก่อนเริ่มประชุมคอรมอลนัดแรก
อย่างเป็นทางการครม.เศรษฐาหนึ่ง สิบสอง กันยาครับ

ทันทีที่เข้ามาบริหารประเทศอย่างเต็มตัว สี่ เดือนแรก
ลดค่าไฟทันที แต่กี่บาทนี่อีกเรื่องนะคะ ครับ